ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับที่เตรียมศึกบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
อยู่กับทางเกาหลีใต้จีนแล้วก็ผู้ชนะระหว่างสิงคโปร์กับกวมนะครับ
ในสายนี้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจะใช้ราชมังคลากีฬาสถานเป็นรังเย่าในเกมแรกครับ
พฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายนก็ถือเป็นการกลับมาเล่น ตั้งแต่อาเซียนคัพนะครับ
ปี สองพันสิบแปด ในรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ที่เสมอกับทีมชาติมาเลเซีย สอง
แต่ว่าตกรอบนะครับด้วยกฎประตูทีมเยือนตอนนั้นนะครับ
ปรับเงินกว่าสองล้านบาทนะครับกรณีแฟนบอล กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์นะครับ
ไปจุดพลุ ในฟุตบอลอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชียคู่ไทยเกาหลีใต้
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาบทลงโทษนะครับก็ปรับเงิน สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ
กรณีที่แฟนบอลไปจุดพลุในสนามแล้วข้อสองเนี่ยปรับเงินเพิ่มเติมอีกนะครับ สามแสนหกหมื่น บาท
กรณีที่สมาคมบกพร่องในเรื่องของการจัดการแล้วก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับสองล้านหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ยังมีการเตือนสมาคมหากแฟนบอลยังกระทำผิดจุดผู้ในสนามอีกนะครับ

ส่วนวอเล็กบอลหญิงครับในชุดคัดโอลิมปิกเดินทางถึงโปแลนด์แล้วนะครับ
ระยะเวลาในการเดินทางต่อเนื่อง ยี่สิบ ชั่วโมง เพราะว่าต้องไปรอเปลี่ยนเครื่องที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์
แล้วก็นั่งรถบัสอีกสองชั่วโมงจากกรุงวอร์ซอนะครับประเทศโปแลนด์เข้าสู่เมืองลอสนะครับ
ในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งเจอโปแลนด์เจ้าภาพนะครับก็

หลังจากนั้นเจอสโลเวเนีย ยี่สิบสอง กันยายน

ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตีส่วนใหญ่ทุ่มครึ่งหมดเลยนะครับ
ย้ำอีกครั้งยกเว้นคู่ที่เราเจอโปแลนด์นะครับสี่ทุ่ม